เป็นการประชุมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นบนโลก
การประชุมในครั้งนี้ผลของการประชุมทำให้หลายฝ่ายนั้นตระหนัก
ถึงความสำคัญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน
เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวและเห็นผลกระทบชัดเจนมากยิ่งขึ้น
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูสถานการณ์สิ่งแวดล้อม
ที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาครับ
สำหรับชาวบ้านที่ยากจน สิบสาม ล้านคน ที่อยู่บนสามเหลี่ยมปากอ่าวเบงกอลแล้ว
พวกเขาได้สัมผัสประสบการณ์ตรงกับสภาวะโลกร้อน
ประชาชนหลายพันคนไร้ที่อยู่ เพราะระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
การตัดป่าเพื่อทำการเกษตรยิ่งทำให้เกิดการกัดเซาะพื้นที่ก่อแก่งต่างๆรุนแรงขึ้น
นักวิทยาศาสตร์คาดว่าในแถบพื้นที่ต่ำ
จะจมน้ำในอีก สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
สุจินจานาอายุ หกสิบ ปีที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตที่ซันดาบันบอกว่า
เขาจะสูญเสียทุกอย่างถ้าระดับน้ำสูงขึ้น
สุจิตบอกว่าเราอาศัยอยู่ปลายแม่น้ำปลายสามเหลี่ยมซันดาบัน
และจะเป็นคนแรกที่ได้รับผลกระทบถ้าระดับน้ำสูงขึ้น
และความตายอาจจะเป็นคำตอบเดียว
โมร็อกโกกำลังเผชิญกับปัญหาพื้นที่กลายเป็นทะเลทราย

ทำให้ทะเลทรายซาฮาราขยายวงเพิ่มขึ้น
ข้อมูลจากหน่วยงานที่ดูแลเรื่องน้ำและป่าระบุว่า
ร้อยละแปดสิบ ของโมร็อกโกเสี่ยงต่อการเป็นพื้นที่ทะเลทราย
จากสภาพภูมิศาสตร์ทำให้โมร็อกโกได้ให้ศัตยาบันต่อสหประชาชาติ
ในการต่อสู้การเปลี่ยนเป็นทะเลทรายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศส่งผลในหลายพื้นที่
อย่างเช่นในแถบโอเอซิสที่เคยมีต้นปาล์ม
ตอนนี้ก็มีต้นปามล้มตายเป็นจำนวนมาก
แต่ฝนก็ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด
เพราะเมื่อเผชิญกับความแห้งแรงเป็นเวลานาน
มักจะตามมาด้วยน้ำท่วมฉับพลันที่ทำลายทุกอย่าง
ส่วนที่บราซิลมีการสร้างหอสังเกตการขนาดใหญ่ใจกลางป่าอเมซอน
เพื่อดูผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ที่มีต่อระบบนิเวศวิทยา
หอคอยสูง สามร้อยยี่สิบห้า เมตรแห่งนี้
จะมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยในการเก็บข้อมูล

และจะเริ่มทำงานเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

จะนำไปพยากรการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ที่จะมีผลต่อการกำหนดนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของรัฐบาล

โครงการสีเขียวได้เปลี่ยนพื้นที่ในเมืองใหญ่
ทำให้ประชาชนมีการตระหนักถึงผลจากสิ่งแวดล้อม
อาคารแห่งนี้อาจจะดูเหมือนกับที่อยู่อาศัยธรรมดา

ที่มีทั้งกังหันลมและแผงโซล่าเซลล์ผลิตไฟฟ้า
รวมถึงที่เติมพลังงานสำหรับรถใช้ไฟฟ้าและแก๊ส
ไฟฟ้าที่ผลิตได้เองจะนำไปใช้ต้มน้ำ
ทำความร้อนช่วยลดค่าพลังงาน
นอกจากนั้นผู้อยู่อาศัยสามารถดูการใช้พลังงานผ่านแอปพลิเคชัน
เพื่อดูว่าควรจะใช้ในช่วงไหนที่ค่าพลังงานถูกที่สุด
ถือว่าใหญ่เป็นอันดับที่ สอง ของโลก รองลงมาจากแอนตาร์กติก
แต่การละลายของน้ำแข็งที่นี่มากกว่าอัตราเฉลี่ย
ซึ่งเป็นผลจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น
ถึงแม้แผ่นน้ำแข็งจะไม่ได้หายไปในอีกหลายร้อยปีข้างหน้า
แต่เดิร์กแวนแอสนักวิจัยเตือนว่า
ละลายที่เพิ่มเพียงเล็กน้อยก็ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น

แต่การละลายของมันแค่หนึ่งในสิบในเวลาหลายร้อยปี
ก็สามารถสร้างปัญหาให้กับเมืองใหญ่และประชาชนจำนวนมากทั่วโลก

ซึ่งก็จะส่งผลอย่างมากต่อเศรษฐกิจ

และร้อยละห้าสิบมีการละลายที่ผิว
สำนักอุตุนิยมวิทยาของเดนมาร์กประเมินว่า
นับตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยแปดสิบสาม อัตราการละลายได้เพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบ
และมีก้อนน้ำแข็งแตกออกร้อยละสี่สิบ
ถึงแม้จะมีหิมะตกเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสองถึงยี่สิบ

ก็เกิดในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา
โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการละลายมากที่สุด

ที่จะทำให้ผู้คนได้เห็นผลของภาวะโลกร้อนด้วยตัวเอง
แมวน้ำเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาโลกร้อน
ที่ตัวของพวกมันมีอุปกรณ์ตรวจจับ
เมื่อพวกมันดำลงในน้ำใต้แผ่นน้ำแข็ง
นักวิทยาศาสตร์ก็จะได้ข้อมูลอุณหภูมิของน้ำและระดับเกลือ

ความแห้งแล้งส่งผลกระทบต่อประชาชนในแถบหุบเขาในภาคตะวันตกเฉียงเหนือ
ยางจิงร่งเลี้ยงแก่อยู่ที่หมู่บ้านต้าชา
ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยแรงของมณฑลหนิงเซีย
ที่นี่ยังคงต้องพึ่งพาฝนตามฤดูกาล
ถ้าปีไหนแรงก็จะไม่มีรายได้
หลายคนได้อพยพย้ายไปอยู่ในที่ลุ่มที่เข้าถึงแหล่งน้ำได้ง่ายกว่า
ตอนนี้มีชาวบ้านเหลืออยู่เพียง สิบเอ็ด ครอบครัวจาก หกสิบ ครอบครัว
นอกจากนั้น รัฐบาลจีนยังมีโครงการย้ายประชาชนออกจากพื้นที่
โดยตั้งเป้าเอาไว้ที่ สามแสนห้าหมื่น คนภายในปีที่ผ่านมา
อุณหภูมิของมณฑลหนิงเซียเพิ่มขึ้น สองจุดสอง องศาเซลเซียสในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา
ซึ่งสูงกว่าอัตราเฉลี่ยของโลก
องค์กรข้าหลวงใหญ่ผู้ลิภัยแห่งสหประชาชาติระบุว่า
พลัดถิ่นที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศกำลังเป็นปัญหาที่สำคัญ
โดยมีประชาชน หกสิบ ล้านคนอาศัยอยู่ในจุดเสี่ยง
ท่ามกลางเรื่องร้ายๆยังมีเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจ
อย่างชูเทสแคทมาติเนสเด็กหนุ่มอายุ สิบห้า ปี
ที่ได้ประกาศต่อผู้นำโลกในการประชุมของสหประชาชาติว่า
เขาคือตัวแทนของคนในรุ่นของเขา
ชูเทสแคทกับทีมของเขาร่วมกันทำหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์โลก

เช่นกำจัดการใช้ยาฆ่าวัชพืชในสวนสาธารณะ
คิดเงินกับผู้ที่ต้องการใช้ถุงพลาสติกในร้านขายของ
นอกจากนั้นยังแต่งเพลงแรปเพื่อสื่อสารกับคนรุ่นใหม่
ปัจจุบันกลุ่มผู้พิทักษ์โลกได้เพิ่มจาก สามสิบ คน
เป็นมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คนทั่วโลก

ทำไมผู้คนถึงต้องหยุดฟังเด็กอย่างพวกเขา
ทูเทสแคทบอกว่าคนในรุ่นเขามีส่วนได้ส่วนเสีย
ต่อการตัดสินใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้

มันจะส่งผลในขณะที่พวกเขาโตขึ้น
มันไม่ใช่เงินในธนาคารหรือว่าแนวคิดทางการเมือง
แต่มันคืออนาคตทั้งหมดของพวกเขา

การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่กรุงปารีส
ที่ได้เปิดโอกาสให้เยาวชนได้มีส่วนร่วม

ซึ่งเปรูก็ได้รับผลกระทบจากโลกร้อน
เปรูมีพื้นที่ธารน้ำแข็งในเขตร้อนถึงร้อยละเจ็ดสิบของทั่วโลก
แต่มันได้ละลายไปถึงหนึ่งในห้าในช่วงเวลาแค่ สามสิบ ปีที่ผ่านมา
ลอนนี่ทอมสันนักวิจัยได้ลงพื้นที่เก็บตัวอย่าง

เพื่อนำไปเสนอต่อสมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐ

การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดจากฝีมือของมนุษย์
ภาพถ่ายเหล่านี้ถ่ายในช่วง สามสิบสาม ปีที่ผ่านมา
แสดงให้เห็นการหดตัวของธารน้ำแข็งในเปรู